ส่วนที่จังหวัดลบบุรีครับคุณผู้ชมครับมีผู้ชายผู้หญิงรวมกันสี่คน
เป็นเครือญาติกันนะไปงัดตู้เติมเงินบ้างตู้เติมน้ำมันบ้าง
ทำมาแล้วสามครั้งคุณผู้ชมครับแล้วก็หลบหนีไป
ผู้เสียหายทนไม่ไหวตั้งรางวัลนำจับฮะนะครับ
แค่วันเดียวนี่มีพลเมืองดีแจ้งเบาะแสมาแล้วครับ
กำลังงัดเลยเห็นไหม กำลังงัดเลย นี่แหละครับ
คุณผู้ชมฮะเหตุเกิดที่ร้านมินิมาตรแห่งหนึ่ง
ในตะบนโคกกระเทียมอำเภอเมืองลบบุรีครับร้านนี้ถูกคนร้ายเข้ามา
งัดตู้เติมเงินนะครับตู้เติมน้ำมันไปแล้วสามครั้ง
แต่ตอนนั้นยังจับตัวไม่ได้ญาติของเจ้าของร้านก็เลย
โพสต์ตั้งรางวัลนำจับได้ผลนะคุณผู้ชมฮะ ได้ผล
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นพลเมืองดีนะครับโทรมาแจ้งเจ้าของร้านบอกว่า
เห็นนะไอ้คนมีพิรุษเนี่ยไปงมตู้เติมเงินฮะนะครับ
ตู้บุญเติมนะครับขึ้นจากคลองส่งน้ำ
แถวกลางทุ่งนาบ้านหนองประดุกหนองเกวียนหักอำเภอบ้านหมี่ครับ
พอเจ้าของร้านได้ข้อมูลก็แจ้งตำรวจสพเมืองลบบุรีเลย
เช้าวันนี้ตำรวจร่วมกับฝ่ายปกครองท้องถิ่นนำกำลังไปจับคนร้ายสี่คน
ที่บ้านพักใกล้วัดคลองสุธาวาสตะบนสนามแจง
คนร้ายทั้งสี่คนเป็นญาติกันทั้งหมดครับคุณผู้ชมฮะนี่มีเยาวชนด้วย
เอาคนแรกก่อน นางพรทิพย์คำเสียงอายุสามสิบหกปี
นายอนันยศชัยพิพัฒน์อายุยี่สิบหกปีนายนัทวุฒิชุริวัน
อายุสามสิบสองปีและเยาวชนก็คือนายอนพัฒน์อายุสิบหกปีครับ
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าขโมยมาแล้วสามครั้ง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครั้งหนึ่ง
ยี่สิบเจ็ดกุมภาครั้งหนึ่งตอนนั้นงัดอะไรอะ
งัดตู้เติมน้ำมันครับเอาเงินไปใช้แล้ว
ส่วนครั้งที่สามครั้งล่าสุดเนี่ยพยายามงัดตู้เติมน้ำมัน
แต่ทำไม่ได้ครับก็เลยยกตู้ไปซ่อนไว้ในคลองส่งน้ำ
มาถูกจับกลุ่มได้ในที่สุดนี่แหละครับ